สายตรวจโซเชียลเช้าวันนี้นะคะ
มาดูความเคลื่อนไหวประเด็นร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อย

ถูก ต้อง ใครที่ ใช้รถใช้ถนนขับรถ

คุณผู้ชมมีไลน์อยู่ในมือมีมือถืออยู่ในมือ
แล้วส่งมาบอกกันหน่อยว่าคุณผู้ชมคิดว่ารู้สึกยังไง
เวลาเจอรถจักรยานยนต์ย้อนสอนหรือว่าอยากที่จะมีการแก้ไข
คิดว่ามี แนวทางไหนแก้ไขได้บ้างก็ส่งมาพูดคุยกันนะคะ ค่ะ
เรื่องแรกวันนี้ก็เป็นเรื่องนี้แหละรถจักรยานยนต์ย้อนสอน
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมหลายคนเห็นคลิปบ้างแล้วหรือยัง

คราวนี้ไม่ได้ขี่ย้อนสอนแต่เข็นย้อนสอน
แล้วเข็นกันอย่างเป็นระเบียบด้วย

ก็เป็นการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากคุณมอสพรวิภู
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ประชาชนกลุ่มหนึ่ง

เดินจูงรถจักรยานยนต์เป็นระเบียบเรียบร้อยแถวเรียงหนึ่งเนี่ย
เข็นย้อนสอนกลับมากันแบบนี้
แล้วก็ให้ข้อความจำกัดความคลิปบอกว่า
คือเรื่องนี้หลายคนมองก็ดูแล้วเออตลกดีเนาะ

เรื่องนี้ร้อนถึงตำรวจเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีสารยุทธ์แสงทองสารวัตรจราจร
สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้
ออกมาแก้ข่าวทันทีเลยบอกว่า
ยืนยันตรงนี้ชัดเจนเลย
ว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่แนวทางหรือนโยบายของตำรวจแน่นอน

ไม่ได้ต่างอะไรกับการขับขี่ย้อนสอนเลยอันตรายพอกัน
คาดว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า
ประชาชนเห็นตำรวจตั้งด่านอยู่มากกว่า
ก็เลยไม่อยากที่จะขี่ผ่านไปให้เห็นโดนจับ

ก็อาจจะกลัวว่าแบบขี่ไปแล้วโดนตรวจ
ฉันเข็นย้อน สอน หนีกันเลยดี กว่าดี กว่าคือ
มีหลายครั้งท่านยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
มีเป็นเมาแล้วขับตั้งด่านตรวจ เหมือนกันอืม
ก็ไม่ขับพอใกล้ด่านก็ลงมาแล้วเข็น

ผิดกฎหมายเหมือนกันจะขับหรือจะขี่หรือจะเข็น
การทำแบบนี้มีความผิดฐานกีดขวางการจราจร

เพราะฉะนั้นตำรวจขอแนะนำไว้ตรงนี้ว่า
ขับรถขี่รถให้ถูกกฎการจราจรจะดีที่สุดนะจ๊ะ
กันอันตรายที่จะเกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สินด้วย

และเข็นแบบนั้น ตำรวจบอกว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าก่อนถึงหน้าด่านขับมา ก็โดนอยู่ดี ค่ะ อืมก็โดนอยู่ดีใช่แล้วเนี่ยโอ้โหพร้อมใจกันที่อย่างเงี้ยเป็นระเบียบ มากเป็น ระเบียบจังเลย จะ จะบอกเหมือนกันว่าอย่างเงี้ยเป็นระเบียบดีจัง เลย